คุณผู้ชมครับมีชายชาวเมียนมาคนหนึ่งเขาก็อ้างว่าเขาทนไม่ไหว
แฟนสาวเนี่ยชวนทะเลาะมาราทอนข้ามวันข้ามคืน เอามีดเนี่ยแทงเขาเลยนะฮะ
แทงเข้าอกเสียชีวิตนะฮะคาซอยกลางชุมชนบ้านแหลมที่เพชรบุรี
กลางซอยแบบนี้เลยสพบ้านแหลมก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุนี่เป็นในซอยโต๊ะสนุกนะฮะตำบลบ้านแหลม
อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางซานถวย
อายุสี่สิบห้าปีเป็นแรงงานชาวเมียนมา เสียชีวิตในสภาพคุกเข่านะครับ
คว่ำหน้าเลือดนองพื้น ขวามือนะฮะ
ผู้ตายมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายแล้วก็ต้นแขน
ขวา ห่างจากร่างของนางซานถวยสักสิบห้าเมตรเนี่ยมีมีดปลายแหลมเปื้อน
เลือดตกอยู่ เล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็มีนายหม่องนะฮะ นายหม่องนาย นี่
มีดนะฮะโอ้โหแหลมจริง นายหม่องนายอายุสามสิบแปดปีเป็นลูกจ้างเรือประมง
มือเปื้อนเลือดนี่คนนี้ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ อ้างว่าคบหา
อยู่กินกับนางซานถวยผู้ตายมาหลายเดือนแต่นางซานถวยเนี่ย
ชอบหาเรื่องด่าทอชวนทะเลาะบ่อย ก็ยอมมาตลอดจนกระทั่งเมื่อ
คืนที่ผ่านมาตอนห้าทุ่มทะเลาะกันอีกทะเลาะยันเช้าทำให้บรรดา
โทษะคว้ามีดปลายแหลมเนี่ยแทงใส่เข้าไป จุดเกิดเหตุก็คือหน้า
ห้องพักแทงไปสองที นางทานซวยก็วิ่งหนีตายออกมาจากห้องไปได้
แค่ห้าเมตรฮะกลางถนน ก็ล้มลงนั่งคุกเข่าคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่
กลางถนน อันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับ คุณระวีการ
แก้ววิจิตรฮะน้องเลิฟผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
นะครับได้กล้องวงจรปิดหน้าหอพักที่เกิดเหตุช่วงเช้าวันนี้
นะครับหกนาฬิกาสามสิบสองนาที
ที่คนก่อเหตุคือในหม่องที่เขาอ้างว่าทะเลาะกับแฟนสาวตั้งแต่
เมื่อคืนตั้งแต่ห้าทุ่มยันเช้านี่นะฮะก็เห็นทั้งคู่ทะเลาะกัน
จริงนะครับในหม่องคนก่อเหตุก็นั่งอยู่ในตัวบ้านนางซานถวย
ยืนอยู่หน้าบ้าน มีช่วงหนึ่งในมองก็พูดขึ้นมาว่าอยากตายใช่ไหม อยาก
ตายมากใช่ไหม นี่นะแล้วในมองก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ ปรีเข้าไปแทง
เขานะฮะ นางซานถวยถูกแทงก็วิ่งหนีออกไป แล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่กลาง
ถนน ตอนที่ชาวบ้านวิ่งมาดูแล้วนะฮะนี่นายในมองนี่แทงเมียไปแล้ว
นะครับ ที่ในหมองนี่ไปแทงซ้ำด้วยนะฮะตอนที่นางสานถวยเขากรีดร้อง
เนี่ยแล้วเสียงเงียบไปนะครับ ก็คือเสียชีวิต ชาวบ้านก็มาที่
จุดเกิดเหตุกันแล้วก็ต่อว่าด่าทอในมองนะแล้วก็ไล่ออกไปจาก
จุดเกิดเหตุในหมองก็ไม่ยอมใส่เสื้อนะฮะแต่ไม่ได้หนีไปไหน
นะครับก็ไปเดินไปนั่งอยู่หน้าบ้านตัวเอง หลังเกิดเหตุไม่ถึง
ห้านาทีพอญาติทราบข่าวก็มาดูนางซานถวยกันก็ร้องไห้กันนะฮะ
ตัวในหม่องก็เดินถอดเสื้อออกจากจุดเกิดเหตุ นะจังหวะนั้นตำรวจ
มาถึงที่เกิดเหตุพอดีนะครับหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีรถพยาบาล
ก็มานำร่าง ของนางซานถวยส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
ก่อนที่รถตำรวจเนี่ยจะวนมาที่จุดเกิดเหตุ
โดยมีในมองเนี่ย กระโดดขึ้นไปนั่งหลบอยู่ท้ายกระบะรถตำรวจ
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่อะไรหรอก
กลัวจะถูกชาวบ้านเขารุมประชาธรรมเอา
ก็เลยยอมมอบตัวแต่โดยดี
แต่ถ้าตำรวจมาช้ากว่านี้เนี่ยญาติผู้ตายก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะเดินหนีไปไหนเหมือนกันนะครับ
เราลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าจุดเกิดเหตุนะครับ
ญาติของนางซานถวยก็ นี่ฮะกำลังมาเตรียม รอรับศพนางซานถวยกันอยู่
น้องสาวบอกว่าพวกเธอมาจากเกาะสองจังหวัดระนอง
มาทำงานที่เมืองไทยเนี่ยเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
จากเกาะสองระนองก็มาอยู่ที่เพชรบุรี
นางซานถวยเนี่ยมีลูกติดเป็นผู้หญิงอายุสิบเก้าหนึ่งคนเช่าห้องอยู่ที่นี่
ห้องพักเบอร์สอง ส่วนในหม่องคนก่อเหตุเนี่ยอยู่ห้องเบอร์สามนะครับ
ก็อยู่ข้างห้องกันฮะอยู่ไปอยู่มาก็เลยคบหาอยู่กินกันได้ประมาณหนึ่งปีนะ
โดย ทั้งคู่เนี่ยทำงานรับจ้างแกะหอยนะที่ผ่านมาก็ทะเลาะกันบ่อย
แต่ไม่เคยรุนแรงขนาดนี้ นี่น้องสาวผู้ตายนะฮะ
เมื่อคืนนี้เธอบอกว่าพี่สาวเนี่ยเอาลูกมาฝากไว้กับเธอบอกจะไปทำธุระ
จากนั้นก็กลับไปที่ห้องจนเช้ามืดเนี่ยเพื่อนข้างห้องพี่เนี่ยโทรมาบอก
บอกพี่ทะเลาะกับในหม่องแล้วถูกแทง เธอก็รีบมาดูมาถึงพบว่าพี่เนี่ยกำลังจะขาดใจตายแล้ว นะ
เชื่อว่าคนก่อเหตุตั้งใจฆ่าพี่สาวของเธอ
ก็ได้ค่ะ ตัวเขาเขาว่าตั้งใจตัวเขาบอกไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจได้ยังไงคะเขาตัวไปนี้ ตัวตัวนี้ค่ะหนูตัว
ในขาหนึ่ง อันนี้ขาหนึ่งแล้วก็มือมือขาหนึ่งไม่ได้ตั้งใจได้ยังไง
หม่องก็ดูเหมือนจะร้องไห้นะบอกทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
พอรถตำรวจมาในหม่องก็ไม่ได้หนีนะกระโดดขึ้นหลังรถตำรวจทันที
แล้วก็ถือมีดมาด้วย คนที่ยืนกันอยู่ก็เลยบอกว่าให้ทิ้งมีด แล้วให้มานั่งรอตำรวจตรงนี้กำลังโทรบอกตำรวจอยู่ เขาบอกให้ตำรวจมาจับเขาที อืมตอนนั้นคุณป้าตกใจไหม โอ้โหตัวสั่น
ตั้งแต่เช้าด้วยไงเขาก็นั่งเหมือนนั่งรอตำรวจพูดอะไรเขาเสียใจอะไรอย่างเงี้ย ร้องไห้ ร้องไห้ อ๋อ เขาบอกไหมว่าที่ทำไปเพราะอะไร
เขาบอกอารมณ์ชูบด่าเยอะด่าทั้งคืนเลยเพราะว่าได้ยินห้องมันจะอยู่แค่ข้างล่างของนี้
แต่ก็ไม่นึกถึงว่าจะแทงกัน ก็นึกว่าทะเลาะกันธรรมดา
คุณระวีการ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปที่วัดลักษณารามที่อำเภอบ้านแหลมนะครับ
ครอบครัวก็รับศพของนางซานถวยมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่เดี๋ยวจะสวดศพสามคืนนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะลูกสาวอายุสิบเก้าปีก็ร้องไห้แทบขาดใจแล้วครับ
ที่ต้องสูญเสียแม่ตัวในหม่องสพบ้านแหลมก็แจ้งข้อหาไปแล้วนะฮะ
คือฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ ตอนนี้ก็นำตัวส่งฝากขังที่ศาลเรียบร้อยแล้ว